คุณผู้ชมค่ะจากพี่เคลลี่มาค่ะ
มาเรื่องมูกันต่อคุณผู้ชมค่ะ

ไปเลยค่ะเข้าสายมูเตลู
ทำละครยุคนี้คุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะมีพิธีบวงสวงยิ่งใหญ่ใหญ่โต

ดาราผู้จัดเขาต้องไปมูซ้ำอีกทีนึง
อย่างดาราสาวตาคมนี่คนสวยเลยค่ะ

กำลังลุ้นกับละครบูเรื่องใหม่

ก่อนละครลงจอวันแรกผู้จัดก็นี่เลยค่ะ
ขนทีมนักแสดงไปทำพิธีมูเตลู
ชุดใหญ่ใช่ค่ะต่อหน้าองค์พระพิคเนธ
แถมยังมีเสกคาถาพาละครเรตติ้งปังด้วย

เรื่องแบบนี้เนี่ยนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
ถ้าอยากอยู่ในวงการบันเทิงแบบปัง
มันก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แล้วก็พอถามถึงพี่ชายสองคนที่เขาสนิท

โอ้โหสองหนุ่มนี้เขาพากันแข็งแรง

บูมบอกเลยว่าอุ้ยพี่แบ่งใจเชียร์ลำบาก

แต่ดูภาษีแล้วระหว่างพี่เกรทกับพี่บอย
ใครจะมาวินไปฟังสาวบูมเขาเปิดใจค่ะ
พี่เกดเก่งพี่บอยโกงก็คือเลือกไม่ถูก อันนี้แซวอันนี้แซว

ที่บ้านของอาจารย์เชียง
ใช่เขาก็ คือเหมือนกับไปบวงสวงแบบพระพิคเนตอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพื่อความปัง โอ้ใช่คุณผู้ชม